สวัสดีครับ สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีมาตรวจสอบสภาพอากาศกันในวันนี้นะครับในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับวันแม่วันนี้หลายคนที่วางแผนพาคุณแม่เดินทางทำกิจกรรมต่างๆกลางแจ้ง ทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยอาจจะต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าหลังจากนี้มีการคาดการณ์ว่าหลายพื้นที่อาจจะต้องเจอฝนตกหนักโดยทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับมีการประกาศให้หลายจุด
พื้นที่เหล่านี้ก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ฝนที่ตกลงมาสะสมหลังจากนี้เป็นต้นไป
ก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดภัยอื่นตามมาได้นะครับ
ฝนตกเยอะแบบนี้เพราะว่าตอนนี้เองมีร่องฝน
หรือว่าร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
จุดไหนก็ตามแต่ที่มีร่องฝนพาดผ่านแบบนี้ก็จะทำให้เกิดฝนตกชุกเป็นพิเศษ
จากนี้เองหย่อมฝนที่เกาะตัวบริเวณทางตอนบนของเวียดนาม
ตอนนี้ก็มีขนาดใหญ่นะครับสามารถทำให้เกิดฝนตก
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกรวมไปถึงภาคอีสานตอนบนได้ด้วย
จากจะทำให้เกิดฝนตกบริเวณดังกล่าวแล้ว
ยังเหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนั้นมีกำลังแรงขึ้นนะครับ
ส่งผลแน่นอนต่อสถานการณ์คลื่นทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามัน
ตอนนี้มีการประกาศเตือนแล้วนะครับว่าทะเลทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันคลื่นนั้นอาจจะสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้
เน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็บริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ตั้งแต่ตอนบนไล่ลงมาจนถึงตอนล่าง
จากนี้ยังมีในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างด้วย
มาปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จากการตรวจสอบวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
โดยช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนก็คือช่วงค่ำวันนี้นะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกจากบ้านไปทำกิจกรรมต่าง

และนี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้นวันนี้ตลอดทั้งวัน
ยังไงช่วงนี้ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป